วันนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีเหตุการณ์รถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกเมล็ดข้าวโพด
มาเต็มคันเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนนะครับ
แล้วก็ข้ามฝั่งไปชนกับรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง
คนที่ขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่าเบรกล็อกกระทันหัน

ข้างทางใกล้กันพบรถบรรทุกถูกชนได้รับความเสียหาย
โชคดีที่คนขับรถบรรทุกทั้งสองคันไม่ได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถขนเมล็ดข้าวโพด
ไปส่งที่โรงงานอาหารสัตว์ในอำเภออูทอง
แต่จู่ๆเบรกรถเกิดล็อกกระทันหันทำให้ควบคุมรถไม่ได้
นครสวรรค์ อ้าวเดี๋ยวข้ามฟากจะจะ
ไปไหน ไปไหนจะไปลงไทยฟู้ดนะครับ อ๋อเรา

หมวดการทางสุพรรณบุรีต้องระดมเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คน
กวาดเมล็ดข้าวโพดที่ตกเกลื่อนพื้นถนนนานกว่า สอง ชั่วโมง
จึงเปิดการจราจรได้ตามปกติ
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถตู้สีเทา
หลังเสียหลักพุ่งชนต้นไม้หน้าทางเข้าวัดบ้านสกล
ถนนปราสาทกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จนพังยับเยิน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้บาดเจ็บ ห้า คน เป็นพระภิกษุ สาม รูป

ส่วนอีกสองคนเป็นหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีและเด็กชายอายุสองขวบ
โดยกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลกาบเชิง
นายพงนรงละเอียดตะคุอายุ ห้าสิบสี่ ปีคนขับรถตู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเปิดเผยว่า
ขณะขับรถพาพระภิกษุจากวัดหนองกับอำเภอจอมพระ
กับญาติเดินทางไปซื้อของที่ตลาดชายแดนช่องจอม
จู่มีอาการหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
ส่วนรายนี้เป็นอุบัติเหตุรถกระบะนิสสันนาวาร่าเสียหลักพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
อยู่ริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์ฝั่งตะวันออก
ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
คนขับรถกระบะบอกว่ากำลังขับรถไปซื้อผลไม้ที่ตลาดไทยกับครอบครัว
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถบรรทุกหกล้อขับออกมาจากปั๊มน้ำมัน
จึงหักหลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
ภรรยาที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถคู่กรณีได้ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เพื่อนบ้านช่วยกันพยุงนางวิมลรัตนกเสน
อายุห้าสิบห้าปีที่ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบเต็มใบหน้า
นำส่งโรงพยาบาลสวีหลังถูกรถกระบะอิซูซูสี่ประตูสีขาว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่มีนายนัฐกาลแก้วเดียอายุ ยี่สิบสาม ปี
ชาวจังหวัดภูเก็ตพุ่งชนขณะขับขี่รถจักรยานยนต์
ไปตามถนนสายเอเชียในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
จากนั้นผู้ก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีเข้าไปในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโก
แถมยังเฉียวชนกระถางหน้าบ้านและรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีเทาของชาวบ้าน
ได้รับความเสียหาย เป็นกระบะสีขาวนะ ค่ะ แต่ไม่ทันได้เห็นมันยกสูงปิดประตูหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่ใจแต่เห็นแต่เห็นเป็นรถคันสีขาวแล้วบีบแตรใส่นึกว่าเขานึกว่าเขาทำไมเขาเขาถึงมาไงมันเบียดมาเลย ก่อนเกิดเหตุนายณัฐการขับรถกระบะคันดังกล่าวผ่าน
ด่านตรวจที่สี่แยกปฐมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุม
แต่นายนัฐกาลกลับฉวยโอกาสขับรถออกมาจากด่านตรวจ
และหลบหนีตามเส้นทางต่างในพื้นที่อำเภอสวี
ก่อนที่จะหลบหนีไปได้ในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโก
ทั้งนี้จากการสอบประวัติพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นายนัฐกาลเคยถูกจับกลุ่มข้อหาครอบครองอาวุธปืน

และต้นปีที่ผ่านมาถูกจับในข้อหาเดียวกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป